เวลาที่เราขับรถนะคะสติต้องร้อยเปอร์เซ็นต์

การเกิดอุบัติเหตุบางทีไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะเราเกิด
เกิดขึ้นจากเพื่อนร่วมทางเรานี่แหละค่ะ

พี่เขามาจากไหนคะคันสีแดงเมื่อสักครู่นี้

คือยังไงคะคุณพี่ เพลินเหรอคะ นี่ชนไหมเนี่ย แล้วคุณก็ไปเลยอย่างนั้นเหรอ แล้วมาเรื่อยๆมา ไปเลยค่ะ

ไปทางทิศเดียวกันแหละไปที่ทางเดียวกันแหละก็คือต่อว่ารถคันสีแดงที่

แต่ว่ามีอยู่คอมเมนต์หนึ่งค่ะ
เขาแนะนำสี่ขั้นตอนก่อนก่อนจะเปลี่ยนเลน

สองดูกระจกข้างเช็คอีกที
สาม เอี้ยวพานไหล

เอี้ยวอะไรนิดเดียวนิดเดียวอย่าเยอะนะ
อย่าเยอะนะเดี๋ยวกลับมาข้างหน้าไม่ถูกทางแล้วนะคะ
เปิดไฟเลี้ยวกะระยะให้เหมาะสมแล้วค่อยเปลี่ยนเลนนะคะ
นี่คือสี่ขั้นตอนลองนำไปใช้ดูเพื่อความปลอดภัยนะคะ

ถ้าคุณไม่แน่ใจว่าคุณจะผ่านรถคันหลังที่อยู่ด้านหลังได้ไหม
จะเปลี่ยนด้านซ้ายไงเอ๊ะคันหลังมันระยะได้ไหม
ถ้าคุณผู้ชมเห็นเขาเต็มคันแล้วแสดงว่าระยะนั้นปลอดภัย

ต้องเห็นเต็ม ไม่ได้ค่ะต้องเห็นเต็มคันแล้ว เห็นครึ่งเดียวไม่ได้ ก็คือถ้าไม่แน่ใจก็รอเถอะค่ะไม่ต้องรีบนะคะ
ดีกว่าสักวิสองวิไม่เป็นไรหรอกนะ